คนร้ายวิ่งราวทองเจ้านี้ก็ไม่ได้ทอง
ไปเหมือนกันคุณผู้ชมฮะที่สมุทรสงครามเพราะว่า
พลเมืองดีช่วยเอาไว้ได้นี่คือร้านทอง

นะฮะ บันทึกภาพนางวีนาเรืองโรจนะพินโยอายุหกสิบนั่งอยู่ในร้านแล้วก็มีคนร้ายเนี่ยคนร้ายสวมเสื้อสีฟ้ามองใหญ่เลย
มองมองทองใหญ่เลยนะครับจะขอซื้อทอง สร้อยคอสองบาทนะครับยืนคุยกันอยู่พักใหญ่แล้วไปดูกล้องอีกมุมจับภาพได้ตอนนางวีนา
เจ้าของร้านนะหันไปหยิบทองครับคุณผู้ชมหันไปหยิบทองจังหวะนั้นคนร้ายเอื้อมมือไปคว้าทองที่หัวมุมเคาน์เตอร์หยิบแล้วมับแล้วมับแล้วคว้าทองได้วิ่งออกจากร้านครับเหตุเกิด เมื่อตอนสิบโมงฮะสิบโมง สิบโมงของวันนี้แหละ
นางวีนาเจ้าของร้านนะครับ ร้องตะโกนจนกระทั่งนางบุญยวีสุริยะวรรณกูลอายุห้าสิบแปดปีเข้าไปกอดคนคนร้ายเอาไว้กอดเอาไว้กอดเอาไว้ไม่ให้หนีนะครับจนศีรษะของเธอเนี่ยไปกระแทกกับรถสามล้อเครื่องเลือดนองเลยนะครับคนร้ายวิ่งหนีไปนะครับในตัวตลาดธนวัฒน์ชาวบ้านกับนายธีระลิ้วชันนะครับอายุห้าสิบเก้าปีเป็น
ศีรษะล้านฮะแล้วก็แต่ว่ามีการกล้าวผมเป็นเปียอยู่ด้านหลังนะ
ด้านหน้าร้านตำรวจคาดว่าน่าจะแม่มีความชำนาญในการก่อเหตุครับ
ชุดสืบสวนสพเมืองสมุทรสงครามนะครับจะเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีครับ